จนถึงวินาทีนี้นะคะเจ้าหน้าที่ก็ยังคงเร่งเดินหน้าสูบน้ำออกจากถ้ำ
เพื่อลดระดับน้ำในถ้ำให้เอื้อต่อการทำงานของหน่วยซิล
ซึ่งคาดว่าหน่วยซิลจะสามารถเดินทางไปถึงจุดพัทยาบีชได้ภายในคืนนี้
แล้วก็ว่ากันว่าจุดนี้เนี่ยเด็กทั้งสิบสามคนน่าจะติดอยู่เนี่ยนะคะ
ติดตามบรรยากาศล่าสุดได้จากคุณระวิการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานมาจากถ้ำหลวงอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายเชิญค่ะ
โดยระหว่างที่เจ้าหน้าที่นะคะกำลังทำการสูบน้ำออกมาจากบริเวณของถ้ำนะคะ
เพื่อที่จะลดระดับน้ำที่อยู่ภายในถ้ำนั้นนะคะก็จะเห็นว่าทางบรรดายญาติญาตินะคะ
ก็มาปักหลักอยู่กันที่บริเวณเต็นต์รับรองนะคะเพื่อที่จะรอดูการทำงานของเจ้าหน้าที่
อย่างต่อเนื่องนะคะหลังจากที่ญาติญาติค่ะมีความเชื่อว่า ทางเจ้าหน้าที่นะคะ
จะสามารถช่วยเหลือเด็กทั้งสิบสองคนรวมถึงโค้ชเอกออกมาได้อย่างปลอดภัยนั่นเองค่ะ
ซึ่งด้านหลังของดิฉันนะคะคุณผู้ชมค่ะก็จะเห็นนะคะว่าบรรดายญาติญาตินะคะ
ก็ยังคงรอดูการทำงานของเจ้าหน้าที่นะคะบางท่านก็ออกมาอยู่บริเวณหน้าเต็นต์นะคะ
แล้วก็บางส่วนก็ไปดูการทำงานของเจ้าหน้าที่บริเวณด้านหน้าปากถ้ำนั่นเองค่ะ
โดยภายในเต็นต์นะคะก็จะมีเจ้าหน้าที่สาธารณสุขจังหวัดเชียงรายค่ะ
จัดชุดเข้าไปจัดกิจกรรมบำบัดความเครียดให้กับผู้ปกครองที่อยู่ภายในเต็นท์ค่ะ
หลังวันนี้นะคะจะเห็นว่าผู้ปกครองหลายคนค่ะ
ปักหลักรอดูการทำงานของเจ้าหน้าที่ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาแล้ว
และจนถึงณเวลานี้ก็ยังรอดูอยู่นะคะ จากการพูดคุยของทีมข่าวที่เข้าไปสอบถามญาติค่ะ
ญาติก็บอกเป็นเสียงเดียวกันนะคะว่าถึงอย่างไรนะ
ตอนนี้ก็ยังคงมีความหวังว่าเจ้าหน้าที่จะสามารถช่วยชีวิตผู้สูญหายทั้งสิบสามคนออกมาได้อย่างปลอดภัย
แล้วก็มั่นใจในการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายนั่นเองค่ะ
นอกจากนี้นะคะเจ้าหน้าที่สาธารณสุขก็ได้มีการเข้าไปทำความเข้าใจ
รวมไปถึงสอบถามความสมัครใจของญาติญาติค่ะแล้วก็ผู้ปกครองนะคะ
ถามว่าเขาต้องการที่จะรอคอยติดตามความคืบหน้าไปถึงเมื่อไหร่
หรือถ้ารอไม่ไหวนะคะก็สามารถไปรอได้ที่สถานพยาบาลเพื่อ มีเพราะว่าที่สถานพยาบาลนี้นะคะ
ก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลอย่างใกล้ชิด และยังมีการจัดเตรียมพื้นที่ไว้รองรับญาติ
ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยทีเดียวค่ะ จากการสังเกตของทีมข่าวนะคะ
ก็ยังพบท่าทีของญาติที่อยู่ภายในเต็นต์นะคะหลายคนต่างตั้งตารออย่างมีความหวัง
แล้วก็รออย่างใจจดใจจ่อเลยทีเดียวค่ะหลังจากที่เขามีอาการหรือว่าท่าทีในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ
พร้อมกับหวังว่าจะได้พบกับลูกหลานขณะเดียวกันนะคะ
ผู้ปกครองก็ให้ความร่วมมือในการทำกิจกรรมกับเจ้าหน้าที่แล้วก็ปฏิบัติตามคำแนะนำตลอดเวลาเลยค่ะ
ขณะเดียวกันนะคะก็ยังมีจิตอาสานะคะนำเสื้อผ้าเสื้อกันฝนนะคะ
หรือว่าของใช้ข้าวปลาอาหารนะคะมามอบให้กับผู้ปกครองฟรีตลอดทั้งวันด้วยค่ะ
ค่ะและนี่ก็คือบรรยากาศบริเวณเต็นท์ที่รับรองญาติแล้วก็พ่อแม่ของเด็กนะคะ
เชื่อว่าหลังจากนี้น่าจะมีความชัดเจนนะคะหลังจากที่เจ้าหน้าที่ได้มีการสูบน้ำอย่างเต็มกำลังนะคะ
แล้วก็รวมไปถึงสภาพอากาศณตอนนี้ไม่มีฝนตกลงมาแล้วนะคะ
ก็จะช่วยให้การทำงานของหน่วยซิลที่อยู่ภายในถ้ำนะคะที่ปฏิบัติที่ปฏิบัติงานอย่างต่อเนื่องตั้งแต่เมื่อคืนเนี่ยนะคะ
คาดว่าจะสามารถทำงานได้อย่างเต็มที่มากยิ่งขึ้นแล้วก็น่าจะมีข่าวดีในเร็วนี้นั่นเองค่ะ
หากมีความคืบหน้านะคะทีมข่าวก็จะรายงานกลับไปยังสถานีอีกครั้งค่ะ
และนี่ก็คือบรรยากาศทั้งหมดที่นี่ระวิการแก้วิจิตรายงานจากจังหวัดเชียงรายค่ะ